คุณผู้ชมคะปลดทุกข์ชาวใต้สู้ภัยน้ำท่วมคราวนี้เนี่ย
รถปลดทุกข์ทั้งทีมเลยลงไปตั้งแต่กลางสัปดาห์
ตอนนี้เนี่ยทีมงานก็ยังอยู่ที่พื้นที่ภาคใต้ที่จังหวัดนครศรีธรรมราช
ดิฉันเองลงพื้นที่ลุยน้ำท่วมระดับสะโพกเลย
เมื่อวานนี้เลยไม่มาคิดถึงเลย ใช่แต่ว่าไปแปะมือกันกับคุณสืบสกุล
ตอนนี้ ใช่คุณสืบสกุลก็ยังอยู่ในพื้นที่อยู่นะคะ เลย
แหมเห็นดิฉันลงพื้นที่แล้วคุณสืบสกุลลงพื้นที่ก็ไปเจอเหมือนกันค่ะ
แช่น้ำครึ่งเอวล่ะค่ะไปตรวจสอบความทุกข์ความเดือดร้อนของชาวบ้าน
คราวนี้เนี่ยคุณสืบสกุลลงไปที่บ้านท่าสุขีที่หมู่สองนะคะ
ที่ตำบลป่ารกรรมอำเภอปากพนังจังหวัดนครศรีธรรมราชค่ะ
ระดับน้ำยังท่วมสูงอยู่คุณสืบสกุลบอกว่าคราวนี้เนี่ยนะ
โอ้โหขนาดพระยังต้องใช้ทั้งคือเขาเรียกว่าห่มจีวร

เอาของไปช่วยเหลือชาวบ้านที่ได้รับความเดือดร้อน
ไปติดตามบรรยากาศพร้อมๆกันนะคะ จากคุณสืบสกุลพันธ์ดีค่ะ
คุณผู้ชมครับทีมข่าวไทยรัฐทีวีของเรานะฮะก็
วันนี้มาอยู่ที่บ้านบางสุขีครับตำบลป่ารกรรม
อำเภอปากพนังจังหวัดนครศรีธรรมราช
เมื่อสักครู่นี้เราได้แจกของชาวบ้านที่เอาเรือมารับของได้
แต่ว่าตอนนี้เราจะลุยเข้าไปแจกข้างใน
เพราะว่าแม้ว่าพื้นที่นครศรีธรรมราชน้ำจะลดบางส่วนแล้ว
แต่ว่าประมาณอีกโอ้โห ห้าสิบหกสิบเปอร์เซ็นต์ นะฮะน้ำยังไม่ลด
นะครับแล้วก็ชาวบ้านลึกน้ำท่วมถึงเกือบคอนะฮะ

ตอนนี้จะเข้าสู่พื้นที่น้ำลึกแล้วนะครับ
ก็ต้องนั่งเรือก็ขออนุญาตนั่งเรือไปกับหลวงพี่นะฮะ
เจ้าอาวาสวัดท่าสูงมาจากอำเภอท่าสารานะครับ
เข้าไปข้างในนะฮะต้องต้องแจกของให้ชาวบ้านด้วยนะครับ
ชาวบ้านออกมาไม่ได้บางบ้านเนี่ยมีเรือ
แต่บางบ้านก็ไม่มีเรือนะครับเราก็เลยต้องเข้าไปให้ถึงเขา
เพราะเขาอยู่แบบนี้ก็เดือดร้อนมาหลายวันแล้วนะ
นะครับข้างในเนี่ยเป็น สี่ร้อย กว่าคนนะครับร้อยกว่าครัวเรือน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

เราก็มาต้องมาช่วยในอำเภอที่ยังมีน้ำอยู่

แล้วก็ช่วยช่วยนำชาวบ้านเขาประสานงาน
ลงพื้นที่ว่ายังมีที่ไหนบ้างที่น้ำยังยังสูงอยู่
แล้วก็ประสาน กับหน่วยงานต่างให้เข้ามาที่ยังมีน้ำอยู่
เพราะว่าคือพระก็อาศัยชาวบ้าน
ยามชาวบ้านเขาลำบากเราก็ต้องเข้าหาชาวบ้านให้เร็ว
ขอบพระคุณนะครับท่านเจ้าอาวาสครับหลวงพี่ครับ

ไปลงเรือลุยต่อเพราะยังมีภารกิจอีกสองสามตำบลนะฮะ